ใครที่ชอบรับประทานข้าวราดแกง

เป็นธุรกิจแกงถุงสำเร็จรูป
ซึ่งเป็นกิจการที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
แต่รสชาติอาหารยังไม่ผิดเพี้ยนที่สำคัญ
เขาส่งออกไปขายต่างประเทศด้วยนะคะ
ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ

ก็คือแกงถุงสำเร็จรูปเหล่านี้ล่ะค่ะ
เพราะเพียงแค่ฉีกซองอุ่นให้ร้อน
ก็สามารถรับประทานได้ทันทีไม่ต้องปรุงเพิ่มเติมค่ะ
ปัจจุบันแพ็คเกจกล่องมีทั้งแกงเขียวหวานไก่แกงกะหรี่ไก่กับมันฝรั่ง
แกงสำเร็จรูปเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทรถสยาม
ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป
อาหารกึ่งสำเร็จรูปมาเป็นเวลากว่า สิบสาม ปีแล้วค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องแกงปรุงสำเร็จหลากหลายประเภท
ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคค่ะ
ที่บ้านเนี่ยผมชอบทำอาหารทุกคนนะครับตั้งแต่คุณทวดแล้ว
ซึ่ง พอคุณย่าเนี่ยเขาก็จะมีสูตรทำอาหารต่าง

ไม่ว่าจะแกงสำเร็จแกงเขียวหวานแกงกะหรี่นะคร

ลองรสชาติลองอะไรให้ ให้ในบ้านก่อนละ
แล้วก็ค่อยเป็นคนเพื่อนๆกันอะไรลอง
จนรู้สึกว่าเออทุกคนบอกว่าอร่อยหมดเลย

ชนพัฒน์จันทรุเบกษาเป็นทายาทรุ่นล่าสุด
ที่มาสารต่อกิจการที่คุณย่าเป็นผู้เริ่มไว้
และได้วางระบบการบริหารใหม่
ค้นหาบุคลากรที่มีคุณภาพมาร่วมงาน
เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
แต่ยังคงรสชาติไทยแท้แบบดั้งเดิมไว้
ปัจจุบันรถสยามได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพอาหาร

และสามารถสร้างยอดขายเติบโตร้อยละ สิบถึงสิบห้า ทุกปีค่ะ
ระบบจัดซื้อบัญชีคลังสินค้า

ก็คือการผลิตต่างๆการควบคุมคุณภาพต่างๆ
หรือว่าทำให้มันอยู่กับเราไป
ขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐานจึงเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจค่ะ
โดยเริ่มจากคัดเลือกวัตถุดิบที่ผ่านมาตรฐานทำความสะอาดและหั่นให้ได้ข

เช่นการทำแกงมัสมันไก่สำเร็จรูป
จะนำเครื่องแกงมัสมันมาเข้าเครื่องกวนกับน้ำกะทิ
และนำวัตถุดิบอย่างหอมใหญ่แครอทมันฝรั่งและเนื้อไก่

โดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ สองพัน ซองต่อวันค่ะ
อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจนี้นะคะ
คือการที่เก็บรักษาคุณภาพของอาหารได้นานที่สุดค่ะ
ที่นี่ก็เลยมีการนำเครื่องฆ่าเชื้อมาใช้
ทำให้สามารถเก็บรักษาคุณภาพของแกงถุงสำเร็จรูป

เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเรานำกลับมารับประทานอีกรอบ
ก็จะได้รสชาติสดใหม่เหมือนตอนเพิ่งทำเสร็จแรกๆเลยค่ะ
หลังจากมาบริหารธุรกิจได้ไม่นาน
ชนพัฒน์ได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาต่างที่ธนาคารกรุงเทพจัดขึ้น
เพื่อพัฒนาความรู้ในการทำธุรกิจ
เช่นด้านการบริหารจัดการการทำการตลาด

รวมถึงได้กู้สินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ
เพื่อขยายธุรกิจมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วค่ะ

ก็ทางก็เลยได้ทางธนาคารกรุงเทพแหละ
ได้ประมาณผมขอทางสินเชื่อมา สอง ปีกว่าแล้วนะครับกับทางธนาคารกรุงเทพ
นะครับแล้วก็รวมถึง หลักสูตรต่าง

ซึ่งทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขามี กิจกรรมมีอบรมมีสัมมนาตลอดเลย
ซึ่งก็จะเชิญให้กับลูกค้าเขา ซึ่งผมก็ก็จะไปตลอด

จัดอีเวนต์และวางขายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแผนว่าจะเข้าไปวางขายเพิ่มเติม
ส่วนตลาดต่างประเทศมีส่งขายที่ประเทศจีนและฮ่องกงเป็นหลักค่ะ
แต่มีแผนว่าจะขยายตลาดไปประเทศสิงคโปร์และไต้หวัน
การจะขยายตลาดไปยังประเทศเหล่านี้ต้องใช้กลยุทธ์อะไร
ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยจุดของมันเนี่ยผมคิดว่าจุดเริ่มต้นที่ง่ายและดีที่สุด

ร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยก็มีหลากหลาย
นะครับผมเชื่อว่า เครื่องปรุงเครื่องแกงต่างๆเนี่ยมีตลาดที่สำคัญมาก
จับตลาดร้านอาหารเหล่านี้ดูนะครับ อย่างแรกคุณจะรู้เลยว่า
สินค้าของคุณเนี่ยมันเหมาะกับประเทศนี้ไหม
เรามีลูกค้าที่เอาสินค้าไปลองทำให้เขาทานก่อนนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มติดตลาดแล้วเรารู้แล้วว่าปรับสูตรของเรานะฮะ
ให้สูตรของเราเนี่ยมันเข้าถูกปากกับคนประเทศนั้นๆ
การวางระบบบริหารงานมีบุคลากรที่มีคุณภาพ
รวมถึงการคงรสชาติแบบดั้งเดิมไว้
เป็นกุญแจสำคัญที่ชนะพัฒน์เชื่อว่า
จะนำไปสู่ความสำเร็จ ส่งแกงถุงสำเร็จรูป
ให้ติดตลาดนานาประเทศได้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน